บางคนเขาบอก ตกอับเหรอ ขายพูดสะอึกเลย
ก็ว่าตกอับก็ได้ ขายที่ ว่าตกอับก็ได้นะว่า
จะนั่นอะตกอับก็ได้คือมันเราก็ ดูดูมันน่าเวทนา
น่าเวทนามั้ง หรือใช้ต้องใช้คำว่ายังไงดี
ก็ก็จะว่าอย่างนั้นก็ได้ตกอับก็ได้พูดไปก็ได้
ขัดสน ขาดเงินมันไม่สภาพคล่อง ขัดสนเราขาด
มาเจือจุน ขาดสภาพคล่อง เออนี่ดีกว่าตกอับเยอะเลย ใช่ใช่
ผมว่าอันเดียวกันนะมั้งอันเดียวกันนั่นแหละพูดไงมันก็อันเดียวกันนั่นแหละมันไม่ถึง กับตกอับ หรอกนะ
ถามจริงป่ารู้สึกยังไงบางคนเขาก็บอกว่าโอ้โหทำอะไรก็เจ๊ง
ตั้งแต่น้ำเข้ากล้องตั้งแต่จนมาขนมเปี๊ยะขั้นเทพเอาอีกแล้วเหรอ
มันเป็นเรื่องของของมนุษย์เราที่จะต้องเจอไง
แล้วถามว่าเอาตรงที่ว่าถ้ามันเป็นขึ้นมาแล้วเนี่ย
เราจะรู้จักแก้ไขไหมเท่านั้นเองเนี่ย

มึงทำเจ๊งมากี่หนกี่ครั้ง
ป๋าเจ๊งกี่หนกี่ครั้งป๋าทำมาได้ตลอดและอยู่มาได้ตลอด
เลี้ยงลูกส่งลูกเรียนได้ถึงหมาลัยอะไรทุกอย่าง
เพราะความโง่ของเรานี่แหละแล้วความที่เราคิดของเราเอง
ไม่เคยไปฟังใครมา มาด้วยตัวเองด้วย
แม้แต่ชื่อเสียงทุกอย่างนะป๋าก็ไม่เคยนะ
ถามมันที่ป๋านี่ด้วยตัวเองเลย
ซึ่งตอนนี้ก็กำลังที่จะแก้ไข สถานการณ์ของตัวเองอีกครั้งหนึ่งถูกต้อง

สมมุติถ้าขายได้อ้าวคงขายได้นั่นแหละที่ประเทศบอก
มีคนมาติดต่อเยอะ พอขายได้เสร็จแล้วเนี่ยทำยังไงต่อ มี
ขายได้อะขายได้เราก็แน่นอนเราก็ต้องมองไปทางอื่นอีก
เพราะว่าเราก็รู้ว่าเราเนี่ยมันห่างเหินมาจากวงการบันเทิงแล้ว
เราจะทำยังไงอะต่อจากนี้ที่ชีวิตของเราไม่ได้มาอยู่ตรงนี้แล้ว
เราจะต้องทำไงให้ชีวิตเราอยู่ได้ตลอดและให้ได้ถึงลูกหลานด้วย
มาอ๋อ แต่ก็หยุดมาสองปีกว่าแล้วไม่รับเลยอะ แต่ขอขอดูบทดีดีก่อน
ให้กันได้เผื่อเป็นบทอย่างนั้นอะไรก็ว่ากันไป ถ้าใครอยากจะจ้างงานป๋าในวงการเนี่ยป๋ายัง ดอกป๊อปปี้

ไม่ได้ขออะไรหรอกเอาเงินกันง่ายแล้วก็กู้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปเอาอะไรมากมายอะ อะแล้วแล้วส่วนของธุรกิจขนมเปี๊ยะ
ขั้นเทพอะไรพวกนี้ถ้าขายที่ได้ยังทำต่อไหม โอ้อันนี้ต้องทำอยู่ตลอด
ที่ต้องทำอยู่แล้ว ไปทำที่ไหนอะขายที่แล้ว
คือนี้คือป่าที่คิดไว้แล้วว่าถ้าเกิดว่าเราขายได้จริงๆอะนะ
เราจะเอาเงินก้อนนี้แหละ เอาไปทำอ่าว่าไปอยู่
เขาใหญ่อะไรแต่ไม่ได้เขาใหญ่อะไรหรอกมันอาจจะก่อนถึงเขาใหญ่หรือจัดเลยเขาใหญ่อะไรก็แล้ว
แต่เราจะดูริมริมถนน จะไปอยู่โคราชเหรอ ก็จะประมาณอย่างนั้นแหละ
โคราชทำไมทำไมต้องเป็นทำไมต้องเป็นโคราช ป่าว่าตรงนั้นน่ะ
มันจะมีถนนนั้นมันจะมีหลายจังหวัดที่มันจะต้องผ่านไงเข้าใจไหม
ผ่านขึ้นผ่านลงเนี่ยมันหลายจังหวัดหนองคายอุดรขอนแก่นอะไร
มันต้องผ่านไง หมายว่าดีกว่าดีกว่าเราจะไปจังหวัดเดียวอย่างเงี้ย อืม
มันมันมองแคบกว่าเหมือนเราจะไปการบุรีเห็นไหมมันก็ได้แค่จังหวัดเดียว
เราจะไปไหน เราจะดูที่ว่ามันหลายๆจังหวัดที่มันผ่านได้
ทีนี้ป่าว่ากำลังซื้อกำลังที่คนมองเห็นข้างถนนเนี่ย
มันจะได้ดีกว่า นักท่องเที่ยวเยอะคนเดินทางเยอะ ถูกต้อง
น่าจะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นะเนอะถ้าแบบนั้นอะ
มันไม่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ธรรมดาเนี่ยคนมันก็แน่นถนนอยู่แล้วรถอะ
มันก็ต้องมองเห็นอะ อืม อืม แต่ก็จะห่างฉันห่างญาติ
จะติดญาติญาติแต่ก็คือต้องไปหากันที่นู่น มึงไปอยู่กับญาติมึงไง
มันก็ไม่ต้องไปหรอกเออก็เท่านั้นเลยใช่ไหม
จะไปไหนนี่ไม่ได้ถามเมียก่อนเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่หรอกมันเออเขาทำมาหากิน
ไม่ห่วงญาติมึงก็อยู่กับญาติมึงแล้ว กันมึงไม่ต้อง มากับกูไง ปา ปาไปแค่
แค่คิดถึงคิดถึง แม่จุ๋มอยู่กับป่าเทพมากี่ปีแล้วเนี่ย
ปีนี้ปีที่สี่สิบอาจจะมีมีงอนกันบ้างอะไรบ้าง
ครั้งสองครั้งสี่สิบปีแล้วอะ แฮปปี้มีความสุขดีไหม
มีความจุก จุกเลยจุก โอเคมันเป็นครอบครัว จุก
เป็นนางเอกนางเอกลิเก แต่คือคนเราจะไปเอาเป็นเป็นเป็น นางเอกลิเก
ในความคิดของตัวเองมากเกินไปเพราะว่าเราต้องรู้ถึงความจริงของมนุษย์เรา
ไม่ใช่แบบเอออย่างนี้เลยไม่ใช่เลยมีความสุขเออผัวเนี่ยอืม
ด่าชอบด่าแล้วมึงเลือกมาทำไมอะ ใช่ไหม มึงต้อง เออเราเลือกเองเลือกเอง
เราเลือกเองเราต้องยอมรับทุกอย่างผมก็เลือกกันเนี่ยผมก็ดู
โอ้โหกูไม่น่าเลือกมาเลย ตัวแค่นี้ไอ้เราก็เออจะดูมันเออ
ตัวคนมันสูงสูงมีความรู้ดี หายดูมาได้นางเอกลิเก โอ้โห
ฉันว่าอยู่ไม่ถึงสามเดือนหรอกไปแล้วถ้าเกิดอยู่กับป๋านะ
แต่นี่อยู่มา สี่สิบปีเขาบอกอยู่กับเขาได้สองปีเขาเก่ง
เขาเคยพูดไม่รู้นะครอบครัวป่าป่าอยากจะให้มันรู้เรื่องความจริงอะ
ว่าลูกหลานอะไรก็แล้วแต่มึงต้องรู้ในเรื่องความจริง
เอาตัวให้รอดให้ได้ มึงไม่ใช่ว่ามึงจะมาวาดภาพ อ่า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
อย่ามันละครมันไม่ใช่ละครมันเป็นเรื่องจริง เอาเป็นว่าถ้าขายที่ได้ ใช่
ขนมเปี๊ยะขั้นเทพธุรกิจของป่าเทพของครอบครัว
ยังทำอยู่ แต่ตั้งเป้าว่าจะย้ายไปอยู่แถวโคราช ยังทำอยู่ค่ะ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
ที่ผลิตของเราแต่ที่ป่าจะไปวางนี่หมายความว่า
เหมือนมันตู้คอนเทนเนอร์ไหมที่เขาทำเป็นรูปร่างสวย
เป็นวางหลายหลายจุดอะ ตามข้างถนนเนี่ย วางที่ไหนบ้าง
เราอาจจะไปเช่าที่เขาข้างหน้าเราเอาของไปวางเลยอย่างเงี้ย
ทั่วประเทศเลยเหรอหรือว่า ก็ก็ทั่วอีสานก่อนลองดูก่อนว่าได้ขนาดไหน
อืมเพราะป่าไปดูมาแล้วไอ้ตู้คอนเทนเนอร์น่ะมันก็ตู้มันก็แสนกว่าบาท
ไม่ไม่มากแต่ว่าสวย อะไรเงี้ย สิบ ตู้ก็ ล้านล้านกว่าบาทเนาะ อืมก็เอากะว่าเอาสิบตู้ก่อน
ครั้งแรกเนี่ยเราเราค่อยค่อยทำไปก่อน คือแถวปากช่องหรือว่าเขาใหญ่เนี่ย
จะเป็นฐานการผลิต ขนมเปี๊ยะขั้น เทพ ใช่ไหม แล้วก็จะใช่อ่า แล้วนี้เราก็ วาง ใช่ ใช่ใช่
ลงตู้คอนเทนเนอร์ กะว่าให้ทั่วอีสานเลย ถูกต้องทั่วไป ใช่
ก็ก็ไม่ใช่ว่าทีหรอกมันก็ห่างๆหน่อยอะไรเงี้ย ให้ อ่า
ตรงไหนที่รถรถผ่านรถอะไรเนี่ย ป่าว่ามันดีกว่าที่เราต้องมาอยู่ในป่านะ
เอางี้ดีกว่าทุกวันนี้มันมองอะไรไม่ออกไง คนไม่ผ่านอะ
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันก็นอกจากคนที่จะตั้งใจมาจริงๆนะ
ถึงมันถึงจะนั่นไง หรือซื้อออนไลน์ใช่ไหมเห็นไหมจุ๋มบอกยอด
ยอดสั่งซื้อหลักหลักตอนนี้อยู่ที่ทางออนไลน์ใช่ไหม ใช่ค่ะใช่
ทุกวันนี้แล้วก็เราก็มีไลฟ์สดด้วยที่ป่าพูดเรื่องการเมืองพูดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทำให้คนยังรู้ว่าเรายังมีขนมเปี๊ยะอยู่นะเรายังทำตรงนี้อยู่นะ
มีร้านอาหารนะ ก็เราไม่ได้หายไปก็เพราะการไลฟ์สดจากเพจขนมเปีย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
ที่ไหน เอางี้อย่างว่าผมอย่างนี้เลยผมก็รุ่นเด็กกว่าป่าเยอะเลยนะ
ถ้าขายที่ได้สิบสามล้านนะ นี่ฝากแม่จุ๋มนี่ลูกสาวน้องท็อฟฟี่มาด้วยนะ

ป๋านะเอาเงินไปให้ลูกเขาให้แม่เขาเก็บเลยนะให้เมียเก็บเลยนะ

แล้วก็ให้เขาสักสามสิบเปอร์เซ็นต์พอให้เขาไปลงทุน
ให้ให้ให้แม่เก็บหมดแหละแต่ก็เรียกเอาเรียกว่า เรียกเรียกเรียกเอาคืน
อายุเจ็ดสิบสี่แล้วนะป่าใช่ไหมเจ็ดสิบสี่แล้วอะ
ป๋าว่าอยู่กับป๋าเนี่ยมันจะปลอดภัยที่สุดเพราะว่าเจอมาหลายหนแล้วอีเนี่ย
โอ้โหป่าเรียกเราไป ป่าไม่

แล้วยังอยากทำธุรกิจอีกหรือป่ายังไม่เหนื่อยไม่อยากอยู่แบบบ้านปลายของชีวิตอยู่
สมมุติขายเงินได้ถ้าเกิดขายที่ได้สิบสามล้านเงินก็ไม่ใช่น้อย
ต้องทยอยใช้หนี้ก่อนมีหนี้
ถามว่าป่านั่งกินอยู่คนเดียวเหรอ ใช่ไหมมันต้องลูกหลานอะไรทุกอย่าง
ที่เรายังมองอยู่ว่า คนไหนมันก็ยังไม่ ยังไม่ผ่าน
อะไรทุกอย่างเราก็ต้องเป็นห่วงหมดแหละไม่ว่าอะไรทั้งนั้น
ป่าก็เคลียร์หนี้ไปสิเคลียร์มีหนี้เท่าไหร่ก็เคลียร์ไป
เหลืออาจจะแบ่งให้ลูกหลานแล้วที่เหลือเราก็เก็บไว้ใช้บ้านปลายชีวิตนี้ไม่ไม่สบายกว่า
แล้วต่อไปจะไม่คิดว่าจะไม่เป็นหนี้เหรอหรือไงไม่เข้าใจลูกหลานอะอะ
ทำอะไรไว้ให้กับมันแล้วมันจะทำยังไงอะเพราะว่าทุกวันนี้เราก็ดูว่ามันมันก็ยังไม่ดีอะมันยังไม่เราไม่ยังทำอะไรไม่ให้เราเห็นน่ะเราก็เลยไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ ก็อยากมีธุรกิจเอาไว้ให้ ให้ ส่งทอดถึงลูกหลานถูกต้อง ก็ พยายาม
เพราะผมเพราะป๋าก็ทำในเรื่องวงการบันเทิงก็ให้กับคนอื่นมาเยอะแยะแล้วไง ใน พยายามทำอยู่ อืม
ป่าคิดว่าอันนี้มันเป็นก้อนสุดท้าย แล้วที่จะต้องทำอะไรสักอย่างให้ลูกหลานมันได้อาศัยต่อ
การแสดงนี่เราได้คนเดียวนะ เราได้คนเดียวนะ ลูกหลานมาทำช่วยเราไม่ได้นะ จริงๆถ้าเกิดเราตายไปนี่ปุ๊บลูกหลานก็จบ ครับ
ทำอะไรไม่ได้แต่ว่า ธุรกิจเนี่ย เราไม่อยู่แล้วลูกหลานก็ทำได้ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป